หนึ่งเหตุครับ
เป็นเหตุยิงเจ้าหน้าที่กกตประจำที่อำเภอยะรังครับเวลา

ครับตานีครับ โดยก่อนเกิด
เหตุครับเจ้าหน้าที่อส อ่าสองช.
ตนะครับประจำจำนวนสี่นาย
ไปรับ
อันนี้มีเหตุการณ์ล้อมธรรมิเหตุครั้งหนึ่ง

พี่ ช็อตนี้ช็อตกำลังหน้านะ

อันนี้มีเหตุการณ์ล้อมธรรมิเหตุครั้งหนึ่ง

ลองถามมาแล้ว
อันนี้มีเหตุการณ์ล้อมธรรมิเหตุครั้งหนึ่ง